ไม่แพ้กับชนบุรีชนบุรีนี่ก็มาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันนะคะ
มันมีอยู่วันหนึ่งยอดผู้ป่วยรายใหม่แซงกรุงเทพด้วยซ้ำนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทบมากเลย
ชนบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวภาคการท่องเที่ยวโดยเฉพาะโรงแรมต่าง
ตอนนี้โอ้โห ยอดจองรายเก่านะคะคนเก่าเนี่ยก็หนึ่งขอยกเลิกการจองได้ไหม
หรือขอเลื่อนได้ไหมขอเงินคืนได้ไหมอันนี้รายเดิมที่จองไปแล้ว
ส่วนการจองรายใหม่นี่อย่าพูดถึงเลยค่ะ
คือถ้าเกิดว่าดูเดือนมกราเดือนเดียวนะคะมกราคมเดือนเดียว
ยอดจองเดิมมาเนี่ยเวลาจองเขาจองล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ยอดจองเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าลดครึ่งหนึ่ง
ตอนนี้กลายเป็นว่ายอดจองเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนกับร้าง ใช่ค่ะ มันวูบกลับมาอีกแล้วอะ
นี่คือกระทบเต็มเลยนะคะสำหรับธุรกิจภาคการท่องเที่ยวนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากคุณพิสุทธิ์แซ่คูเป็นนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกนะคะ
คือท่านบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้วก็กลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับภาคการท่องเที่ยวโดยเฉพาะโรงแรมค่ะ
ก็เลยบอกว่าทางสมาคมโรงแรมมีการวางแผนในการควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ให้ลดน้อยลงนะคะ
ถ้าเกิดว่าโรงแรมไม่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้
เนื่องจากมาตรการที่ทางสบคออกออกมา
ที่ประชุมค่ะมีความต้องการที่พัก ห้าพัน ถึง แปดพัน เตียง
ตามความต้องการของสาธารณสุขจังหวัด
โรงแรมเอเชียพัทยา ห้าร้อย เตียง
อันนี้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ
ตอนนี้ทางจังหวัดชนบุรีบอกว่ามีความพร้อมที่จะรองรับผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า
คิดว่าทุกอย่างจะพร้อมให้บริการได้ในสัปดาห์หน้า

เจออีกระลอกแล้วครับชลบุรีนะครับ